ความคืบหน้าและความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับคดีของคุณแตงโม
คือมันมีการเข้าใจกันประมาณว่า
ถ้าเกิดว่าคุณแม่ของคุณแตงโมคุณแม่พนิดาเนี่ย
ฟ้องตรงต่อสารเลยในคดี
จะฟ้องเองหรือมอบอำนาจให้ใครฟ้องก็แล้ว
แต่ทางอายการที่ทำคดีอยู่เนี่ย
อาจจะมีปัญหาเรื่องการไม่สามารถฟ้องคดีได้หรือเปล่า
หรือถ้าคดีที่ฟ้องตรงต้องยุติไปทางนี้ก็ต้องยุติไปด้วยหรือเปล่า

คุณประยุทธ์เพชรคุณนะฮะรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด

โดยระบุว่าในคดีของคุณแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
หลังจากพนักงานสอบสวน ส่งสำนวนให้อัยการที่นนทบุรีพิจารณาเมื่อ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
อธิบดีอายการภาคหนึ่ง ได้ให้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาพิจารณาสำนวนนะครับ
ซึ่งคณะทำงานเห็นว่ามีประเด็นสำคัญต้องสอบสวนเพิ่มเติม
ซึ่งไม่สามารถเปิดเผยได้
และเมื่อสิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยได้ออกหนังสือให้พนักงานสอบสวน
ทำการสอบสวนเพิ่มเติมให้เสร็จภายในสิบห้าวัน
ส่วนคณะทำงานและอธิบดีอายการภาคหนึ่ง จะมีคำสั่งทางคดีอย่างไร
เดี๋ยวทางสำนักงานอายการสูงสุดจะแถลงอีกทีนึง
เท่ากับว่าตอนนี้อยู่ในช่วงการสอบสวนเพิ่มเติม
กรณีที่มีคนให้ข้อมูลให้ข่าวบอกว่าหากผู้เสียหายในคดี
ไปฟ้องตรงต่อสารในคดีนี้
พนักงานอายการจะไม่สามารถฟ้องคดีนี้ได้อีก
โดยอ้างถึงระเบียบสำนักงานอายการสูงสุด
ว่าด้วยการดำเนินคดีอาญาของพนักงานอายการ
พศสองห้าหกสามเรื่องนี้ทางคุณประยุทธ์บอกว่า
ข้อมูลดังกล่าวไม่ถูกต้องนะครับ
เพราะระเบียบดังกล่าวไม่ใช้บังคับกับคดีอาญา
และไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายที่บรรยัติเอาไว้
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาด้วย
ที่ทางคณะทำงานกำหนด และส่งผลสอบสวนเพิ่มเติมกลับมาภายใน สิบห้า วัน เฉพาะความผิดส่วนตัวหรือความผิดที่ยอมความได้ ถ้าหากผู้เสียหายไปฟ้องคดีเอง พนักงานอัยการจะสั่งยุติคดีนั้นทันที อัยการให้พนักงานไปสอบสวนเพิ่มเติม
ภายในสิบห้าวันเนี่ยให้เสร็จเนี่ยมีหนังสือไป
เมื่อสิบเจ็ดมิถุนายนนั่นเท่ากับว่าก็ยังมีเวลา
จนถึงสักช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี่นะฮะ

หลังจากที่อายการสูงสุดแถลงความคืบหน้า
ทางคดีวันนี้ก็คือต้องสอบสวนเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะ

วันนี้เนี่ยนะครับคุณปอคุณแซนคุณกติก
เป็นสามคนบนเรือสปีดโบ๊ทสามจากห้าคน

วันนี้มาที่สพเมืองนนทบุรีนะครับ

มาถึงเมื่อสิบห้านาฬิกาสิบห้านาที

คุณปอได้คุยกับคุณแม่คุณตังโมบ้างไหม

ขึ้นไปพบพนักงานสอบสวน

ผู้จัดการส่วนตัวเพื่อนสนิทคุณแตงโม
อีกคนที่มาคือคุณแซนนะฮะ อันนี้คุณแซนหรือคุณกติก แหมภาพมันจะมืดๆหน่อย นะ
นี่ส่วนนี้นี่คุณแซนนี่คุณแซนที่มามากันสามคนวันนี้นะครับ
สอบส่วนสักครึ่งชั่วโมงก็กลับลงมานะฮะ
ก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับผู้สื่อข่าวเพิ่มเติมนะฮะ
นี่ฮะ คือคุณแซนคุณกติกที่มาหลังคุณปอเนี่ยบอกว่า
มาให้ปากคำตามหลักกฎหมาย
ถ้าพนักงานสอบสวนเห็นว่าตรงไหนยังขาดตกบกพร่องเนี่ย

การเดินทางมาในวันนี้ไม่ได้กังวลใจอะไร
ตอนนี้อยากให้คดีจบเร็ว
นี่นะฮะที่เหลือก็ต้องรอดูแล้วฮะ
ว่าอายการได้รับสำนวนการสอบเพิ่มเติม
จากทางพนักงานสอบสวนแล้วจะมีความเห็นทางคดีสั่งฟ้องไม่ฟ้อง

ตอนนี้เหมือนกับต้องรอดูทางคุณอัจฉริยะด้วย
บอกว่าจะฟ้องคุณแม่หลายข้อหาเลย
แทนที่จะไปฟ้องตรงใช่ไหม